มีอีกหนึ่งความปลาบปลื้มใจที่อยากจะนำเสนอคุณผู้ชมนะคะ
ครูสาวชาวศรีสะเกดเธอบอกว่าตอนเธออยู่ป ห้า
เธอเคยมีโอกาสได้รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
ซึ่งเธอก็ได้มาถ่ายทอดเรื่องราวที่น่าประทับใจนี้
ผ่านผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
นางอำพร อินทวัน ครูโรงเรียนบ้านปราสาทเยอ ตำบลปราสาทเยอ อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ

หนึ่งในประสบกนิกรที่เคยเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินนมัสการพระครูประสาทขันธคุณหรือหลวงพ่อมุม
และทรงทอดพระกฐินเป็นการส่วนพระองค์ หรือกฐินต้นถวายวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ปี สองพันห้า
เธอได้เปิดเผยความในใจว่าครั้งนั้นสุดปลาบปลื้มใจเป็นล้นพ้นค่ะ
นางสมพรบอกว่าสมัยนั้นเรียนอยู่ชั้นป ห้า นะคะ โรงเรียนบ้านปราสาทเยอ
เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
มีหมายกำหนดการทอดผ้าพระกฐินที่วัดบ้านปราสาทเยอ
ครูก็สั่งให้นักเรียนนี่แหละค่ะไปตั้งแถวคอยรับเสด็จท่ามกลางสายฝน
พระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินย่ำโคลน จนพระบาทเต็มไปด้วยโคลนนะคะ
เมื่อเห็นนักเรียนเปียกฝน พระองค์รับสั่งว่าให้นักเรียนเข้าร่มได้
นับเป็นความประทับใจอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ
หลังพระองค์เสด็จพระราชดำเนินกลับ ครูสั่งให้นักเรียนเขียนเรียงความ
เด็กหญิงสมพรในขณะนั้นได้ไปอ่านหน้าห้องเรียนมีความรู้สึกปลื้มใจรักและเทิดทูนพระองค์ท่านตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
เมื่อทราบข่าวว่าพระองค์เสด็จสวรรคตก็ใจหายและตั้งใจทำความดีถวายพระองค์จนกว่าชีวิตจะหาไม่